เจ้าพ่อทอล์กโชว์ชื่อดังเดี่ยวไมโครโฟน

หลังจากที่ทอล์กสดๆไปเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าในเนื้อหาที่แผ่นได้บันทึกการแสดงสดไว้เนี่ยนะครับ
ก็มีการพูดถึงเป็นมุกนะเป็นมุกตลก
ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับการลงพื้นที่จังหวัดยะลาด้วย
ซึ่งเรื่องนี้นะครับอดีตรองประธานคณะกรรมการอิสลาม

โน้ตอุดมแต้พานิชควรจะนำข้อมูลที่ได้
ไปพูดเป็นกำลังใจให้กับคนในพื้นที่
มากกว่าพูดสิ่งเลวร้ายในอดีต
ด้านเลขาธิการสอบตนะครับก็ยืนยันแล้วนะครับ

และพร้อมจะมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

แสดงความคิดเห็นนะครับการลงในโปรแกรมแชทไลน์ของกลุ่มศิลปินพื้นบ้าน
ว่ามีการพูดคุยกับโน้ตอุดมแต้พานิชแล้ว
หลังนำเรื่องราวที่ได้มาท่องเที่ยวหลังนำเรื่องราวที่ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดยะลาเนี่ย
ไปพูดในทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟน สิบเอ็ด ของตัวเอง

พร้อมจะนำข้อมูลไปพูดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าจะเห็นแล้วก็พูดในสิ่งที่เป็นจริงมากขึ้น

เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อย

ก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆดียิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งในนี้คุณนิมุมะกาเจผู้ทรงคุณวุฒิ
และอดีตรองประธาน คณะกรรมการ อิสลาม ประจำจังหวัด ยะลา ผมก็เพิ่ง ได้รับ ความ

ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่
เสียความรู้สึกกับการพูดของคุณโน๊ตอุดมเป็นอย่างมาก
เนื่องจากทำให้คนที่ไม่รู้จักจังหวัดยะลาดีพอ

เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นพื้นที่น่ากลัว
จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้
เอาฟังเสียงผู้นำศาสนากันหน่อยนะครับ ด้วยความ ชอบใจในลีลา
คุณโน๊ตน่าจะพูดในเรื่องของ
สิ่งที่เด็กกำพร้าได้รับความช่วยเหลือมากขึ้น
สิ่งที่ชาวบ้านเขามีความร่วมมือสูงขึ้น
การที่ชาวบ้านมีความเข้มแข็ง มากขึ้นกว่าเดิม
ความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านก็มีอะไรอย่างไร
ถ้าเราเอาสิ่งบวกเหล่านี้มาพูดลีลา
และจะทำให้คนคนก็ชวนชัวคนในพื้นที่นี้มีเสริมพลังใจ
และก็คนต่างพื้นที่อยากจะมาในจังหวัดยะลา
ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นสิ่งที่น่ารื่นรมกว่า
นายนิมุก็กล่าวต่อนะบอกว่าโน้ตอุดม
ควรจะระมัดระวังในการพูดให้มากกว่านี้
เพราะบางเรื่องไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ
แต่ว่ากระแสในโลกโซเชียลก็แห่ให้กำลังใจกันเยอะ
เพราะว่าคนที่รู้จักเจ้าตัวเองจริงเนี่ยจะบอกเลยว่ากลุ่มลูกเหลียง
ซึ่งเป็นกลุ่มของเด็กผู้ที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ
กำพร้า จากการที่พ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตในเหตุการณ์ไม่สงบ กำพร้า

ก็คุณอุดมแต้พานิชก็ดูแลอย่างดี
ก็เรียกว่าปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
แล้วก็ทำเองโดยที่ไม่ได้ออกมาโพสต์ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับ
ทีนี้เมื่อมุกตลกมันออกมาแล้วไม่ถูกใจเจ้า
ก็ขอโทษเร็วนะครับ ก็ทำให้เหตุการณ์นี้คลี่คลายไปได้ด้วยดีครับ
ก็เลขาธิการสอบตเขาบอกนะว่าโน้ตเขาโทรศัพท์มาขอโทษ
จับน้ำเสียงจับใจความผมรับรู้ถึงความรู้สึกเสียใจของคุณโน๊ต
เขาขอโทษและแสดงความเสียใจแต่เราก็ต้องการให้เขามาอีกตอนนี้
ช่วงที่เราบอกใครต่อใครว่าสถานการณ์นั้นดีขึ้นแล้ว
เขาจะได้ประทับใจได้เห็นภาพใหม่แล้วก็นำไปเล่าต่อ
อยากให้คุณโน้ตมาเห็นแบบนี้อีกนะครับจะได้ไปบอกต่อเล่าต่อกันอีกหน่อย
ก็ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น
แล้วก็บอกว่าตนก็ได้รับปากกับโน้ต
บอกว่าจะบอกกับประชาชนในพื้นที่

อกจากนี้ได้เชิญโน้ตมาเป็นกรรมการตัดสิน
ประกวดคลิปสั้นสองนาทีอุ่นใจชายแดนใต้
และประกวดภาพงามชายแดนใต้
ครั้งที่สามจัดโดยสอบตนี่แหละครับ

และคาดว่าจะเดินทางมาในช่วงปีใหม่

คุณโน๊ตไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเพียง
ต้องการให้ออกมา คือ สนุกสนาน
คือที่ต้องการให้ออกมาพูดแล้วก็ขอโทษ
เพียงแค่ต้องการให้ คำพูดออกมาจากปากคุณโน๊ตอีกครั้งหนึ่ง ทำความเข้าใจ

ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่าเท่านั้น
ถ้าฟังที่คุณหุยเล่าคุณโน๊ตเขาก็ลงพื้นที่